คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในนี้หน่อยนะคะ
คือรถกู้ชีพกู้ภัยเขากำลังจะเดินทางไปรับผู้ป่วย
ซึ่งได้รับการแจ้งมาแต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยมี
คือผู้ป่วยตรงนี้คนนี้เขามีอาการกำเริบนะคะโรคประจำตัว

ทีนี้ระหว่างทางที่เขาไปอะปรากฏด้าน
ไปเจออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นข้างหน้า
เป็นนุ่มคนหนึ่งขี่รถมาแล้วอยู่ดีเสียหลักตกข้างทาง
ก็มีคลิปภาพมาฝากไปดูค่ะ
ยังไงอย่าง นั้นนะคือ อยู่ๆเอออยู่โอ้โห งงไหม

เนี่ยเขาขี่ทางตรงมาตลอดแล้วอยู่ดีเข้าไป
แล้วเนี่ยความโชคดีของเขาคืออะไรคือรถที่ตามหลังมา
ก็คือเป็นรถของกู้ภัยไงแล้วกู้ภัยก็ตามไปช่วยเขาได้ล่ะค่ะ
ไม่รู้เสียหลักอีท่าไหนนะคะแล้วคลิปหน้ารถนะคะ
ของมูลนิธิประชาร่วมใจนครศรีธรรมราชก็จับภาพอันนี้ไว้ได้แล้วค่ะ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลท้ายสำเภาอำเภอพระพรหมนะคะ ที่นครศรีธรรมราช
รถเนี่ยจริงรถพยาบาลรถฉุกเฉินอย่างที่บอกเขาก็ไม่ได้ขับมาอะไรเร็วมาก
เพราะว่าผู้ป่วยที่จะไปรับเนี่ยยังถือว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว
แล้วอยู่ดีก็เห็นข้างหน้าว่าวัยรุ่นชายคนนี้นะคะ
อายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีอยู่ดีๆเนี่ยขับรถไป
แล้วไปพุ่งลงข้างทางเฉยเลยทั้งรถทั้งคนเนี่ยล้มไปอย่างที่เห็น
กู้ภัยเขาเลยจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยนะคะโชคดีละค่ะ
อย่างที่บอกว่าหนุ่มคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก
รถก็พังเสียหายช่วยกันยกรถขึ้นมาจากพงหญ้า
คนขี่บอกว่าระหว่างทางขี่มาแล้วเขาบอกมันอยู่ดีมันก็เกิดเสียหลัก
แล้วรถมันบังคับไม่ได้ก็เลยพุ่งตกลงไปแบบนั้น
โชคดีที่ยังปลอดภัยนะคะ
ส่วนกู้ภัยค่ะก็ไปต่อค่ะไปรับผู้ป่วยตามที่ได้รับแจ้ง
ส่งโรงพยาบาลพระพรหมเข้ารักษาอาการป่วยได้อย่างปลอดภัยเหมือนกันค่ะ